ทีนี้คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยค่ะ
เล่าให้ฟังไปช่วงนึงแล้วตอนช่วงแรกของข่าวเที่ยงเนี่ยนะคะ
คดีฆ่าโหดยกครัวรัวยิงแทงห้าศพ
แล้วเนี่ยทั้งพ่อแม่ลูก
พ่อเป็นพ่อเลี้ยงนะและลูกสามคน
เด็กเล็กสุดที่ถูกฆ่าไปด้วยอายุแค่สามเดือนเท่านั้นเองนะคะ
เด็กผู้หญิงนะฮะส่วนเด็กผู้ชายอีกสองคนอายุสิบขวบกับอายุเจ็ดขวบ

คุณแล้วเหตุการณ์นี้มันน่าจะโหดโหดมากเลยแหละ
แปลว่าคนที่ฆ่าเนี่ยต้องคับแค้นใจอะไร
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูนะ
ไม่รู้ว่าปมนี้มันมาจากปมเรื่องชู้สาวหรือเปล่า

เพราะว่าคนตายเนี่ยฝั่งผู้ชายที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย
เขาเคยมีหมายจับคดียาเสพติดอยู่
แล้วอย่างตอนนี้ก็สอบปากคำไปประมาณยี่สิบปากแล้ว
ทีนี้กำลังพุ่งเป้าไปอยู่ว่าเป็นสามีเก่าของคนตายหรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะผู้กำกับที่สพวังเจ้าพันธุ์ตำรวจเอก
ตามละค่ะกับเหตุการณ์ที่มีการเจอศพห้าศพ
อยู่ที่ไร่ริมห้วยนาคีรีห่างจากหมู่บ้านปางสังกษีประมาณสิบกิโลที่
วังเจ้าจังหวัดตากเนี่ยนะคะคือตอนนี้มุ่งประเด็นไปที่เรื่องของชู้สาว
ไม่ได้ทิ้งประเด็นอื่นนะเดี๋ยวขอสอบสวนผู้ใกล้ชิดผู้ตายก่อน
คือตอนนี้ที่ตำรวจบอกว่าเน้นไปเนี่ยเน้นไปที่สามีเก่าของนางสาวเจี๊ยะ
สามีเก่าก็คือนายนพดลเขาเคยแต่งงานเคยอยู่กินกัน
มีลูกชายด้วยกันสองคนแล้วก็เลิกรากันไป
แล้วนางสาวเจี๊ยเนี่ยก็มาแต่งงานแล้วก็มาอยู่กินกับนายเช่า ผู้ตายเนี่ยนะคะ
จนมามีลูกสาวอายุสามเดือนอันนี้นี่แหละ
คุณผู้ชมเราทำเป็นผังให้คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ว่าครอบครัวของคนตายกับสามีเก่ามีลูกสองคน
แล้วสามีใหม่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ทีนี้ทั้งหมดเสียชีวิตเพราะว่าถูกฆ่านะคะ ครับ
และประเด็นเรื่องของยาเสพติดแม้ว่าตัวในเชาคนตายจะมีหมายจับคดียาเสพติดอยู่
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องนี้แต่ยังไงก็ตามขอสอบญาติของคนตายในทุกประเด็นก่อน
แล้วก็เอาผลการตรวจสอบพยานหลักฐานอื่นเอามาประกอบด้วย
คุณผู้ชมคะเราไปคุยกับแม่แล้วก็น้องสาวของนางสาวเจี๊ยบผู้ตายเนี่ยนะ
ดูสิอันนี้ให้ดูภาพตอนที่ครอบครัวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ดูสิลูกสาวเพิ่งลืมตาดูโลกมาได้สามเดือนยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยต้องมาถูกฆ่านะคะ
ทีนี้เราไปคุยกับแม่แล้วก็น้องสาวของนางสาวเจี๊ยะค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในอาการที่โศกเศร้า
เปิดรูปเมื่อกี้ให้ให้ให้นักข่าวได้ดูนะแล้วแม่บอกว่าเสียใจมากเลย
อยากให้ตำรวจตามตัวคนร้ายมาลงโทษสงสารเด็กไม่รู้เรื่องอะไรต้องมาตายแบบนี้
ค่ะ ลูกสาวเนาะ
อยากให้ได้ความยุติธรรมให้กับครอบครัวของพี่สาวค่ะ
สงสารพวกเด็กว่าเขายังเด็กเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำไมต้องทำกับเขาได้ขนาดนี้ด้วย
อืมเนี่ยค่ะแล้วคิดดูสิเห็นไหม
คุณแม่เปิดภาพให้นักข่าวดูไป

สะอึกสะอื้นร้องไห้สงสารลูกสงสารหลานที่ต้องมาตายแบบนี้
คุณผู้ชมคะเราไปคุยกับนายช่าแซ่ม้าเป็นลูกพี่ลูกน้องของนายเชาผู้ตายเนี่ยนะ
ก็บอกว่าตัวในเช้าเนี่ยเป็นคนพบพระที่จังหวัดตากนี่แหละค่ะ
แล้วก็มาแต่งงานอยู่กินกับภรรยาที่อำเภอวังเจ้า
เขาช่วยกันทำมาหากินนะเพราะว่าตอนที่ไปเจอศพอะ
ยังเจอถุงขิงวางอยู่บนศพอยู่เลย
เขาบอกว่าลูกพี่ลูกน้องกับทางพี่เช้าเนี่ยนะ

แล้วการมาก่อเหตุแบบนี้คนร้ายทำไมโหดเขี้ยมจัง
ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กสิบขวบเจ็ดขวบสามเดือน
แล้วก็อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็ว
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศเมื่อเช้าหน่อยค่ะ
ทางผู้การจังหวัดตากเนี่ยนะนำกำลังไปเลย
จุดที่เกิดเหตุอยู่บนเทือกเขาถนนทงชัย
ตรวจสอบเลยนะ ภาพตอนเช้าที่ลงไปตรวจสอบดูอะค่ะ
คือจะเอาพยานหลักฐานต่างเอามาประกอบคดี
แล้วต้องไปสอบสวนด้วยว่ามูลเหตุจูงใจ
มันมาจากอะไรกันแน่มันจากเรื่องความขัดแย้ง
ความโกรธแค้นหรือการขัดแย้งผลประโยชน์
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปประมาณยี่สิบปากแล้วใช่ไหมคะ

ถามตำรวจว่าคุณตำรวจที่สอบปากคำไป
มีใครที่ให้การแบบพิรุธไหมดูไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานไหม
ตำรวจบอกว่ามีมีอยู่คนนึง
มันไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานที่อยู่ในช่วงที่เกิดเหตุ
แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการสอบปากคำแล้วก็หาพยานหลักฐานอยู่
ผู้ตายทั้งหมดเนี่ยมีรอยบาดแผลการใช้อาวุธมีด
แล้วลักษณะตำรวจบอกเลยนะว่ามีความชำนาญเฉพาะ
การใช้มีดที่มีความชำนาญเฉพาะ
ใช่ค่ะเพราะอย่างที่บอกไงว่าโหดเยี่ยมมาก

เพราะเจอกระสุนปืนตกอยู่ในจุดที่เกิดเหตุ
แต่อีกอย่างหนึ่งตอนที่ตำรวจไปเจอศพตอนแรก
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า
แต่ละศพโดนยิงหรือว่าแทงอะไรยังไงบ้าง
เนื่องจากว่าสภาพศพมันขึ้นอืดแล้ว

แต่ทีนี้ประเด็นต้องสงสัยใหม่ตำรวจบอกก็มีเหมือนกันนะ
กลุ่มแรงงานชาวเมียนมาสามคนตอนนี้หนีไปอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็ปิดล้อมพื้นที่โดยรอบ

กั้นเส้นทางแล้วเดี๋ยวจะได้ตามตัวว่า
แรงงานเมียนมาสามคนที่หลบหนีไปจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
แล้วก็มีประเด็นใหม่ของใหม่ล่าสุดอีกนะคุณ
เพราะว่าผู้การจังหวัดนะฮะที่อย่างที่บอกว่า
ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุบริเวณทำไร่
ซึ่งผู้ตายเช่าบ้านเพื่อเตรียมทำพื้นที่ไร่ขิงไงคุณ
และทีนี้สาเหตุมันมีอีกหนึ่งเรื่อง
ตั้งประเด็นไว้กว้างว่าอาจจะเกิดจาก
ความขัดแย้งภายในครอบครัวเนื่องจากนางสาวเจี๊ยะ
ซึ่งเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ตายนะมีสามีสามคน
สามีคนที่หนึ่งต้องโทษในเรือนจำนะครับในคดียาเสพติด
ส่วนสามีคนที่สองก็คือนายนพดลที่คุณอริยารายงานไป

แล้วก็สามีคนที่สามก็คือนายเช่าซึ่งเป็นผู้ตาย
แล้วก็มีบุตรด้วยกันกับ นางสาวเจี๊ยะหนึ่งคนก็คือเด็กหญิงสามเดือน

เจ้าหน้าที่เลยตั้งเป้าความขัดแย้งภายในครอบครัวไว้อีกหนึ่งสาเหตุด้วย
ความขัดแย้งในครอบครัวประเด็นชู้สาว
รวมถึงยังไม่ตัดเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าในเช้ามีหมายจับคดียาเสพติดอยู่
ใช่ฮะโอ้คดีนี้โหดจริงคุณผู้ชมฮะ